ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้ เราจะแบ่งเป็น สอง ทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้ง หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งปุ้งไป
เต้ยธโนไทย ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
โอ้เอ้ย

ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หอภาพยนตร์ครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เป็นหมุดหมายสำคัญของภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างชาตินะครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้น
และภารกิจที่คุณสองทีมจะได้รับในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางได้เร็วที่สุด

จะต้องได้รับบทลงโทษ

ถึงกับคลานกลับบ้าน

คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
และแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ต้องหยิบ เลยเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซองไหนก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าเราชนะอยู่ดี
แน่นอนครับพี่ ร้านที่หนึ่งครับ

อาหารจีนอาหารจีนอาหารจีน อาหารจีน ร้านที่สอง เทียนเหลง เทียนเหลงอาหารแขกเชื่อผม และร้านที่สาม ยี่เซิน

มีผลต่อการไปถึงจุดสิ้นสุด
คุณพลากุ้งครับ วางแผนในการใช้เงินยังไงบ้างครับ ครับ
เทียนเนี่ยมันแปลว่าฟ้า รู้ไหม
เป็นป่ะ อะไร โทษนะผมถามนิดเดียว
ผมกำลังยืนดูซาร่าอยู่ใช่ไหม

ให้คุณวิเคราะห์กันเลยว่าอะไรแพงสุดถูกสุดในสามร้านนี้

ท้ายก็หกร้อย ทีม
คุณก๊อฟเบญจพลล่ะครับ เขาลงมาเท่าไหร่

ไอ้เจ แหม เออ เออเออ เฮ้ยดีใจ ใจชอบชอบ ชอบ

เอาดิ ผมนะ ครับขอให้ทั้งสองทีมโชคดีในการตัดสินใจของคุณนะครับเดี๋ยวรู้
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด
คุณมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผม

จะมีสิทธิ์โทรมาหาผมทีมละหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ
เพื่อกราบกราน
ให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้

เชฟเชฟรถผมจอดอยู่ไหน อ๋ออยู่แถว

โถ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองร้อยบาท
ร้านที่สอง สามพัน บาท และร้านที่สาม สามร้อย บาทครับ ส่วนทีมของคุณพระกุ้งนั้นได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สี่ร้อย บาท
ร้านที่สอง สองพันห้าร้อย บาท และร้านที่สาม หกร้อย บาทครับ มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
คุณเต้ยเปิดซองหน่อยเร็ว ตรงตรงไปก่อนตรงไปก่อนแล้วยูเทิร์นตรงไปแล้วยูเทิร์น เธอนะ
เจครับปกติขับรถเองเปล่า ก็คือรู้หมดทุกเส้นทาง ครับพี่ ใช่พี่ขับรถเอง

นี่ ชื่อร้านอะไรนะ เจ๊กจุน

นั่นไงจุนจุน เจกจุนนั่นไง หนึ่งสองสามลงลง ลงลง ไปเว้ยพี่

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวน สองร้อย บาท

ร้านเกาเหลาเลือดหมูเปิบพิสดารร้านดังในตำนาน
ที่เปิดบริการมานานกว่า สี่สิบ ปี

คงรสชาติดีแบบดั้งเดิม
ทีมคุณค่าครับได้วางเงินไว้สี่ร้อยบาทครับเกาเหลาถ้วยละหกสิบได้เกาเหลาเจ็ดถ้วยครับ
มาเลย มาแล้วเอาช้อนส้อมมาช้อนส้อมมา
เมนูต้มเลือดหมูสูตรเด็ดในตำนาน
ด้วยรสชาติน้ำต้มกระดูกหมูที่เคี่ยวจนหอม

เนื้อหมูหมักแสนนุ่ม

และเลือดหมูที่เด้งน่ารับประทาน

ร้านนี้ใช้จิงจูฉ่ายแบบปลอดสารพิษ

ซึ่งดีต่อระบบไหลเวียนโลหิต

คุณจะติดใจแน่นอน

โอ้ข้างในเหรอ ข้างใน มา
กินไม่ได้หรอก โอ้เครื่องในกินไม่ได้เหมือนกัน

แล้ว ตาย